แต่ว่าอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อถึงเรื่องของพิธีกรรมในการแต่งงาน นะคะ อ่า
แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเขาจะมีความเชื่อมีพิธีต่างกันไป
อย่างที่เห็นอยู่นี้คือที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
มีพิธีปาจันหมากให้กับคู่สมรสค่ะ
ว้าว
คุณชิสาครับ ไม่เคยครับ เขาเขาแสดงความยินดีกันใช่ไหมครับคุณเคยเห็นกันไหมคะ ไม่เคย
นี่เป็นหนึ่งในพิธีในขั้นตอนของงานมงคลสมรสของชาวไทยเชื้อสายเขมร
แล้วเขาปลาอะไรใส่คู่บ่าวสาว ปลาอะไรอะคุณ
คุณตั้งใจฟังให้ดีเดี๋ยวฉันจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
บอกก่อนนะคะว่านี่คือพิธีปาจันหมากเป็นพิธีกรรมโบราณชาวอีสานใต้
และที่เห็นอยู่นี่คือที่จังหวัดสุรินทร์
จะจัดขึ้นเฉพาะในงานมงคลสมรสเท่านั้น
พอจัดตามพิธีประเพณีตามความเชื่อแล้ว
รับพรจากญาติผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นญาติญาติก็จะมานั่งห้อมล้อมคู่บ่าวสาว
ตามที่เห็นในภาพนี้แล้วหลังจากนั้นนะคะ
ก็จะปลาพวกดอกไม้หรือว่าข้าวสาร
หรือใบพืชชนิดต่างที่มีน้ำหนักเบา
ต้องย้ำตรงนี้ว่าที่มีน้ำหนักเบานะคะ
คือปลาเข้าไปใส่คู่บ่าวสาว
ความหมายก็คือว่าให้คู่บ่าวสาวเนี่ยคอยปกป้องกันและกัน
เวลาเจอมรสุมอะไรที่หนักกว่านี้
ก็จะได้ฟันฝ่าดูแลกันและกันปกป้องกันไปนั่นเอง
เน้นย้ำนะเป็นของที่แบบเบา
คุณชนะเขาบอกว่าแต่ก่อนเขาเห็น
เวลาเขาร้องเพลงมีคนปลาขวดปลาอะไร

เราร้องเพลงดังเขาก็ปลามาให้

นั่นมันคุณแต่นี่คืองานแต่งนะ
ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่เราไม่ค่อยได้เห็น
แล้วก็เป็นเฉพาะความเชื่อในบางพื้นที่
หกแปด เขานำมาแชร์เราก็เลยมาเล่าสู่กันฟังต่อ

อันนี้อวยพรคู่สมรสไปแต่ถ้าเดินเจอคุณชนะ